หลังจากนั้นเดินไปที่ตู้เย็น

ใช่ครับกำมาเลยกำนึง

จังหวะที่แกจิ้มอยู่อย่างนี้คือแกไม่ได้มองนะ
แกคว้าอย่างนี้แล้วก็หันไปบอก

แล้วหันไปอยู่มุมลึกของห้อง
มันจะมีโต๊ะหมู่อยู่ แต่ไม่มีพระ
ตรงหัวเตียงก็จะมีพวกกุมารทองมีพวกตุ๊กตา
เหมือนเขาน่าจะบูชาอะไรบางอย่างที่มันเป็นสายดำไปเลย
ตอนนั้นน่ะ เจนเป็นประจำเดือนพอดี
ผมก็เอาไอ้นั่นมาด้วยคือผ้าอนามัย

สถานีผีดุกับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่ม
อย่าลืมว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังเรื่องหลอน
เหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมกัน
จะได้ไม่พลาดรายการดีอย่างสถานีผีดุของเรานั่นเองครับ
และเหมือนเดิมสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอน

ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องลี้ลับ
คุณสัยมนต์ดำความเชื่อต่าง
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ
ทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และอย่างที่คุณผู้ชมทราบนะครับว่า

เรายังคงอยู่ในธีมของความเชื่อ
ที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อทางวัฒนธรรม
แต่สัปดาห์สุดท้ายของเดือนมีนาคม
คือวันนี้ครับเรามีความพิเศษของความเชื่อ
นั่นก็คือความเชื่อเกี่ยวกับการแก้คุณสัย

ถ้าทุกท่านพร้อมไปติดตามรับชม

ที่จะมาเยี่ยมเยี่ยมในรายการสถานีผีดุ
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ท่านนี้เป็นเจ้าของเรื่องความลับสิบห้าปี
และบ้านร้างสามสิบปี
วันนี้ยินดีต้อนรับคุณนิกครับ

ปกติเราคุยกันผ่านทางเสียง

วันนี้มีโอกาสได้เจอกันได้เห็นหน้ากัน

ความเชื่อเกี่ยวกับผี
ความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ

ก็เคยเจอมาแล้วแล้วก็ประสบ

ไม่ต้องมีเผื่อ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้อง
ซึ่งแต่ละคนมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป

แต่วันนี้เรื่องที่คุณนิกจะมาเล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน
มันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปีนะ
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยจะมาเรื่องกับสิบห้าปีสามสิบปี
วันนี้มาพร้อมกับเรื่องของพี่สาวคนหนึ่ง

ใช้ชื่อเรื่องว่าพี่สาวที่เปลี่ยนไป

เป็นยังไงครับเรื่องนี้พี่สาวที่เปลี่ยนไป
จะย้อนไปในตอนนั้นก็คือ

แล้วมันเกิดความสนิทสนมจนกระทั่ง

รู้จักมักคุ้นกันทุกสิ่งทุกอย่าง
ตอนนั้นแกทำงานเป็นฝ่ายขายให้บริษัท

ที่เป็นสไตล์ชอบผู้หญิงด้วยกันเอง

คลิปวิดีโอวิดีโอหนึ่งที่

เหมือนวีดีโอภาพก็ตัดไป

ไม่มีครับไม่ไม่มีอะไรเลย ใช่ครับ เงียบเงียบ ผมก็เอ้า อ่าเขาชื่อเจนผมว่า มีอะไรเปล่าเจน มีแต่มืดๆเฉย เงียบ
ทำไมวิดีโอที่ได้อะมันถึงไม่ได้มีอะไรเลย เป็นแค่ภาพเปล่าๆ เขาบอกว่านิกเราไม่ไหวแล้วนะ ช่วยเราด้วย อืม อืม
ผมว่าเอ้ามีอะไรหรือเปล่าลองเขาเลยบอก
ตรงที่นอน เฮ้ย แสดงว่าไอ้คลิปวีดีโอนั้นเนี่ยเขาถ่ายในห้องนอน
ใช่ครับ ใช่ ที่มันมืด แล้วมันปรากฏเงาขึ้นมาไอ้เงาเงาเนี้ย
มันเหมือนกับดัดตัวเอง เหมือนกับหนังผีที่เราเคยดูนะ
ไม่ถึงขนาดนั้นครับเหมือนเหมือนจะลุกมาบิดขี้เกียจ
แต่ว่า มันเหมือนจังหวะเป็นค้างครับมันมันจะเป็นดัดช่องเป็น อ่าอ่า
อ่าแล้วก็นอนลงไป แล้วมันแปลกตรงไหน แล้วก็นอนลงไป
มันแปลกตรงที่จังหวะที่นอนคือเขาทักเขาทักแล้วก็คือมันส่งผ่าน
ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเฟสครับ มันจะ มีระยะเวลา ที่จะให้ส่ง
พอมันครบอะวิดีโอมันเลยตัดแล้วส่งส่งอัตโนมัติ อืม
มันเลยได้แค่นั้น แต่หลังจากนั้นก็คือ หลังจากที่เจนทักอะ อืม
เขาเปิดไฟหัวเตียง เห็นเป็นว่าพี่สาวของผมอะ ครับ
แกนอนลง แล้วเจนพยายามเขย่าเหมือนแกจะแกล้งหลับอะครับ
เหมือนไม่รู้เรื่องว่าทำอะไรอยู่แล้วก็ปลุกไม่ตื่นเลย อืม
เรื่องนั้นก็ผ่านไป กระทั่งความแปลกอย่างที่สองก็คืออ่า อืม
หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ เวลาไปตลาดหรือว่าเวลาไปเดินห้าง
เดินอะไรอืมแกจะมองของขาวเป็นพิเศษอืมหมายถึงพี่สาวใช่ครับ
ซึ่งปกติแกไม่ได้ชอบกินของขาว พวกเครื่องใน ตับทุกอย่างคือแกไม่แตะเลย
ครับ แต่ พอจังหวะนั้นคือเวลาที่เดินผ่านแกจะมอง มองเหมือน เหมือนอารมณ์ผู้ชายพี่
ไปเจอของที่เราอยากได้อะ เราจะมองแล้วก็ยิ้ม แบบเอ้ย เฮ้ยอยากได้นะ อืม เออเออเออ
แล้วหลังจากนั้นแกเริ่มซื้อ ซื้อเครื่องใน
ซื้อตับซื้ออะไรหลาย ๆ อย่างมาไว้ในตู้เย็น แล้วก็ให้เจนเนี่ยเป็นคนปรุงอาหารให้กิน อืม
ก็ทำกับข้าว อ่า ใช่ครับ ก็แกอยู่บ้านกันสองคน แต่ความแปลกก็คือ
มันชอบหายไป อย่างสมมุติเราเป็นคนทำกับข้าวอย่างเงี้ยพี่ครับ
ถ้ามันเหลือเราจะ ใช่ แต่พอเช้ามาเหมือนมันจะหายไป รู้ว่ามันเหลือเท่าไหร่ อ่า
ไอ้ของสดหาย ใช่ครับ กระทั่ง วันที่เจนโทรมาบอกว่าไม่ไหวแล้วก็คือ
ตอนนั้นเวลาประมาณตีสาม เจนตื่นมา ลักษณะของบ้านบ้านที่แกอยู่อะ
คือมันจะเป็นโซนรับแขกแล้วก็มันจะเป็นบ้านเดี่ยวครับโซนรับแขกแล้วก็ตู้เย็น
แล้วก็จะมีห้องนอนอยู่ด้านข้าง เจนได้ยินเสียงเหมือนมีใครลื้ออะไรสักอย่าง
อืม แล้วพี่ผมไม่ได้อยู่บนที่นอน ก็เลยเปิดประตูออกมาดู
เห็นว่าพี่ผมอะนั่งอยู่หน้าตู้เย็น แล้วก็เปิดตู้เย็นอยู่แล้ว อืม
เหมือนคุยหาอะไรสักอย่าง จนเห็นว่าไปเปิด อ่าไอ้ตรงช่องที่เราเก็บของสด
ครับ แล้วหยิบเครื่องในออกมากินแบบยกยกกินอย่างเงี้ยเลยพี่
เฮ้ย ยก แบบยกสมมุตินึกภาพยกไส้ขึ้นมาคือกินแล้วก็นั่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ หยอดเข้าปากอย่างนี้เลยเหรอ
พอเจนเห็นอย่างนั้นเจนตกใจแล้วบอกเฮ้ยเจนวิ่งเข้าอีกห้องนึง
แล้วขังตัวเองอยู่ในนั้นเลย ใช่ครับ คือจากที่เห็นภาพ ที่แฟนเขากำลังคุ้ย
แล้วก็ไปหยิบของสดกินวิ่งเข้าไปในห้องแล้วก็ขังตัวเอง
ขังตัวเองแล้วก็โทรหาผมบอกว่า โห ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ผมเลยจากชนบุรีคือนั่งรถมาที่กรุงเทพเลย ครับ
มาถึงที่บ้านตอนนั้นสายแล้วพี่ผมแกไปทำงานตามปกติของแก อืม
ผมเลยได้รับรู้เรื่องจากเจนว่า ก่อนหน้านี้สองอาทิตย์
มันจะมีเหตุการณ์แปลกๆเริ่มขึ้นก็คือ แกเริ่มเป็นคนตาขวาง

เริ่มมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวตนของแก
ทั้งทั้งที่อยู่กันมาแล้วเกือบเกือบห้าปี อืม
ความแปลกอย่างที่สองแกจะชอบเข้าไปอยู่ในห้องน้ำนานเป็นพิเศษ

อาบน้ำทีละชั่วโมง หรือว่าเข้าห้องน้ำทียี่สิบสามสิบนาทีอย่างเงี้ยครับ
เข้าไปขลุกอยู่ในนั้นเลยแล้วก็ มีครั้งหนึ่งที่เจนแอบเห็นว่า
อ่ามันมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมาว่า อืม
เป็นการคุยชู้สาว อืม

ซึ่งมันเห็นแค่ข้อความมันไม่ได้เห็นอะไรเลย อืม
หลังจากนั้นระยะเวลาผ่านมาเป็นวันนะครับ
มันจะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นเรื่อยๆ
มีทั้งที่แอบกินของสดแอบมองแอบซื้ออะไรมา
จนกระทั่งหนักที่สุดก็คือ
กำลังกินข้าวอยู่อย่างเงี้ยทำกับเจนทำกับข้าวปกติเลย
แกเดินไปคลุกน้ำจิ้มเหมือนเหมือนน้ำจิ้มพริกผงครับพริกพริกป่น

หลังจากนั้นเดินไปที่ตู้เย็น อืม
กำกำตับอะครับตับไก่

กำมาเลยกำนึงแล้วก็มาวางลงแล้วก็จิ้ม
ตับไก่ชิ้นเล็กอะนะแล้วก็มาจิ้มพริกป่นน้ำจิ้มพริกป่น
ไม่ใช่ชิ้นเล็กพี่คือมันเป็นชิ้นทั้งตับเลย

ตับไก่ไงตับไก่มันก็ชิ้นประมาณประมาณเนี้ย

ตอนนั้นเจนตกใจแล้วก็เหมือนจะคว้ามือ

จังหวะที่แกจิ้มอยู่อย่างเงี้ยคือแกไม่ได้มองนะ
แกคว้าอย่างนี้ แล้วก็หันไปบอก
มึงอย่ามายุ่งกับกู แล้วก็กิน

ตอนนั้นเจนตกใจแล้วก็ งอนจังหวะนั้นก็คืองอน
งอนแล้วก็ไม่คุยกันแต่ว่ายังทำหน้าที่ภรรยาเหมือนเดิม
คือทำทุกอย่างซักเสื้อผ้านู่นนี่นั่น
แล้ว คืนนั้นก็เป็นคืนที่เจนส่งวีดีโอ นั้นให้ผม อืม
จนกระทั่งมีเหตุการณ์เงี้ยขึ้นมาปะปายเรื่อย
มีบางครั้งที่แกอยากกินแกก็เดินไปหยิบกินเฉยเลย

พระเวลาเราไหว้พระเราจะมีน้ำใช่ไหมที่เราถวายน้ำถวายดอกไม้
ผมไปอรัฐนาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ถ้ามีอะไรที่มันไม่ดี
ขอให้ขับไล่ขอให้ปัดเป่าให้พี่ เผื่อจะช่วยอะไรได้
นั่งรออยู่ที่โซฟาจนประมาณทุ่มกว่า ได้ยินเสียงเปิดประตูบ้าน
ตอนนั้นคือแกดูโซมากจาก คือแกเป็น ผู้จัดการฝ่ายขายนะพี่ ครับ
มันก็ต้องดูดี ดูดี แต่มันโซมโซมแบบโซมโซมที่เราเห็นได้ชัดเลยอะ
ที่คอ ถอดแล้วก็เหมือนเหมือนไม่ให้แกเห็นถอดแล้วก็กำเอาไว้

บอกคิดถึงจังเลยมึงอะไรของมึงเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่า
แล้วผมก็คล้องคล้องแล้วก็เหมือนใส่เลยใส่เลย
ตอนนั้นแกตกใจบอกเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเหมือนเหมือนเหมือนจะเหมือนจะหยิบอะ
แล้วผมก็คว้าเหมือนคว้าแก้วน้ำแล้วก็เทลาดเลย ลาดหัวเลย
ลาดหัวเลย แล้วเหมือน เออ
เหมือนเหมือนจังหวะ shot feel พี่
คือมันปุ๊บเอ้า มาตั้งแต่เมื่อไหร่
เอ้า เพิ่งมาถามตอนนั้นว่ามาตั้งแต่เมื่อไหร่หลังจากที่ราดน้ำไปแล้วเหรอ

เหมือนคนตกใจว่าเฮ้ย ไอ้นี่ใครวะแล้วเหมือนเพิ่งจำได้อะ
เหมือนเพิ่งจำผมได้อะ แล้วบอกเอ้าผมก็บอกเอ้า เฮ้ย
มาตั้งนานแล้วแล้วมึงทำอะไรอยู่อะ
เป็นอะไรทำไมปล่อยให้ตัวเองมีสภาพอย่างนี้
มันก็บอกสภาพยังไง
เนี่ยมึงเห็นไหมเจนอะ คือตอนนั้นเจนยืนร้องไห้แบบ

ผมก็คว้ากระจกให้มันดู มันตกใจหน้าตัวเองอะพี่
บอกเอ้า แล้วมันก็ค้ำค้ำค้

มันก็ไม่พูดอะไรแล้วก็เหมือนเดินไปปลอบเจน

ปอบอยู่สักพักนึงผมเลยว่า ไหนเอาโทรศัพท์มาดิ
เดินไป หยิบแล้วก็ให้แกปลดล็อกให้

มีข้อความที่ยังไม่เปิดอ่าน
ข้อความครับของผู้ชายคนหนึ่งครับ

มันจะเป็นข้อความเชิงชู้สาวเลยพี่
แล้วผมก็สไลด์ดูเรื่อย
มันเริ่มจะมีภาพที่พี่ผมส่งไป
เป็นภาพที่ค่อนข้างจะวาบวิวนิดหน่อย
ก็คือถ่ายเหมือนถ่ายอยู่ที่ทำงานนะครับครับ
ถ่ายแล้วก็ถ่ายมุมสูงให้ดูแบบดูเซ็กซี่นิดๆหน่อยๆ
จนผมสไลด์ไปเรื่อยมันมีรูปผู้ชายคนหนึ่ง
อายุราวๆสักสี่สิบกว่า
แต่เป็นผู้ชายที่ตัวใหญ่อ้วน
คือไซส์คือร้อยยี่เลยพี่ ครับ
น้ำหนักคือหนึ่งร้อยยี่สิบโลเลย อืม
ผมว่าเฮ้ยถ้ามึงจะหาผู้ชายอะ
ควรที่จะดีกว่านี้ไหม
เพราะว่าตัวเองก็เป็นถึงผู้จัดการฝ่ายขาย
แล้วก็หน้าตาก็ไม่ได้ขี้เหล
ผมก็เหมือนเหมือนตอนนั้นอารมณ์โมโหแบบเลือดขึ้นหน้าแล้วอะ
มันจะเหมือนจะเดินเข้ามาเหมือนมาหยอกผม
ผมก็หันไปมองหน้ามันบอกมึงอย่าพึ่ง

มันเริ่มมีรูปที่เป็นของมันเอง
ทั้งที่เปลือยทั้งที่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว หนักเลย
มีทั้งการวีดีโอคอร์มีทั้งการโทรปกติ
ซึ่งมันพอจะเดาได้ว่าการคอคือคอทำอะไร
ผมถามมันว่าเนี่ยเคยไปเจอกันหรือยัง อืม
บอกว่าตั้งแต่รู้จักมายังไม่เคย อืม
ผมเลยงั้นเอางี้ตอนนั้นด้วยความโมโห
ผมส่งข้อความไปว่า อยู่ไหน อยากจะไปเจออืม

ผู้ชายคนนั้นโทรมาเลยโทรมานะตอนนั้นเลย

รับเสร็จผมอยู่ข้างหลัง
คุยบอกว่าจะไปหาจะไปอย่างนั้นอย่างนี้
สักพักหนึ่งผมบอกผมก็หยิกขามันหันไปหยิกขามันให้มันวาง อืม
ผู้ชายคนนั้นส่งโลชั่นมา

ไปถึงถามเบอร์ห้องถามทุกอย่าง
ขึ้นไปถึงหน้าห้องส่งข้อความบอกว่าถึงแล้วนะ

พอเขาเปิดประตูผมผลักเลย

แล้วบรรยากาศในห้องมันจะค่อนข้างเป็น

อ่าโอเคก็ห้องตามภาษาผู้ชาย

แล้วหันไปอยู่มุมลึกของห้อง

เป็นโต๊ะขึ้นมาแล้วก็มีพานมีดอกไม้มีอะไรหลายอย่าง
แล้วก็ตรงหัวเตียงก็จะมีพวกกุมารทองมีพวกตุ๊กตา

อะไรสักอย่างที่มันออกจะดำหน่อยครับ

กระโดดขึ้นคล่อมแล้วตรงข้างมันจะมีพวกเครื่องครัวอยู่

แล้วก็ทำหน้าตกใจหน่อย
ถามว่ารู้ไหมผมเตรียมอะไรมา
ตอนนั้นเจนเป็นประจำเดือนพอดี

ไอเนี่ยไอเนี่ยทำอะไรใครก็ช่าง

แล้วผมหันไปบอกเจนว่า

ผมเห็นตุ๊กตาตัวหนึ่งอยู่บนพาน

แล้วมันจะมีกระดาษสอดอยู่สองใบ อ่า
ผมดึงกระดาษใบแรกออกมาที่อยู่ตรงกลาง

มันจะมีกระดาษแผ่นหนึ่งอยู่นี่แผ่นหนึ่งอยู่นี่

โหแสดงว่าเขาถามหมดแล้วนะน่ะ อ่า ครับผม ผมเลยดึงไอ้แผ่นบน
คือผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่าแผ่นบนมันมันมี
ยึดอยู่ผมดึง หัวหลุดเลย

ปรากฏว่าไอ้แผ่นบนมันจะมีตะปูปักหมุดปักหมุด

โอ้ยน่ากลัวว่ะ
ตุ๊กตามันจะขนาดประมาณประมาณประมาณนี้พี่

ตอนนั้นคือโมโห เลือดขึ้นหน้าแล้วอะ เข้าใจเข้าใจอารมณ์โมโหว่าโมโหว่าคือรู้แล้วว่า

ครับผม ผมพออย่างนั้นผมก็เลยคือมือข้างหนึ่งผมถือผ้าอนามัยใช่ไหม
ผมไปละเลงโต๊ะเลย ละเลงโต๊ะละเลงหัวเตียงละเลงทุกอย่าง อืม
แล้วบอก ถ้าเกิดมีคาถาสะกดตอนนี้หลุดแล้ว
ผู้ชายคนนี้ทำอะไรก็ช่าง เอาคืนได้เลย
แต่อย่ามายุ่งกับ พวกผมสามคน แค่นั้นพอ

เรากำลังพูดกับสิ่งที่เขาเลี้ยงเอาไว้ สิ่งที่เขาบูชาไว้ใช่ครับ
คือมีไม่มีก็ช่างแต่ผมเชื่อว่าเขามี
เพราะว่าจากความแปลกของพี่สาวผมเอง อืม
ผมเลยเดินไปคว้าโทรศัพท์เขา แล้วก็ไปหาอะไรจิ้มเอาซิมออกมา
ผมคืนให้แค่ซิมแล้วก็บอกเขาว่า
พี่ผมเป็นลูกสาวของอดีตตำรวจท่านหนึ่ง
ถ้าไม่จบเรื่องนี้ ผมเอาหนักแน่
ขอแค่โทรศัพท์เครื่องนี้พอ
เพราะว่าหนึ่งในโทรศัพท์มันมีข้อมูลของพี่ผม อืม
มีทั้งรูปมีทั้งอะไรหลายๆอย่าง

รอดูว่าเขาจะจบหรือเปล่า
ก็เขาก็ไม่ตามมาไม่อะไรไม่มีอะไรทั้งนั้น

มาเช็คดูทุกอย่างนู่นนี่นั่นว่า
ไม่มีการส่งต่อไม่มีการอะไรแล้ว

แล้วก็โทรศัพท์ของพี่ก็ทำการลบทำการอะไรก็
มาติดตรงที่หลังจากเหตุการณ์วันนั้น

อ้าว คือยังมีอาการที่ว่า
ชอบกินของสด ชอบทำอะไรแปลก
บางทีก็เกี่ยวกาดขึ้นมาเฉยเลย อืมอืม
นั่งอย่างมีครั้งหนึ่งที่เพื่อนร่วมงานเล่าให้ฟังคือ

จู่ตบโต๊ะขึ้นมาแล้วก็เดินออกจากห้องมาเฉย
ทั้งที่การประชุมครั้งนั้นก็ไม่ได้

ไม่ได้มาเจาะจงที่ฝ่ายงานของตัวเอง
เป็นการประชุมของฝ่ายอื่น
ทุกคนก็งงกันว่าเกิดอะไรขึ้น
จน หัวหน้าพักงาน
ก็คือพักงานแกไปประมาณเป็นเดือนนะครับ
เจนก็เลยโทรมาว่าเฮ้ยพอจะทำอะไรให้ได้บ้างหรือเปล่า

เขาก็ไปตามวัดในกรุงเทพอะครับ
ไปก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมากมาย
ผมก็เลยงั้นเอางี้มาที่ชนบุรี
ไปที่วัดวัดหนึ่งที่ผมศรัทธา อืม
เป็นวัดหลวงปู่เกจิท่านหนึ่ง

คือแกพูดภาษาไทยไม่ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
เล่าให้ลูกศิษย์แกฟังแล้วก็

เป็นพระจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
แกจะจะว่าไงดีเป็นคนจีน

ทีนี้แกก็เหมือนเจิมหน้าผากเจิมอะไรให้แล้วบอกว่า

ทุกคนก็กลับมาแล้วก็มาใช้ชีวิตเหมือนปกติ ครับ

ความซูบความโทรมเริ่มหายไป อืม
แต่สิ่งที่มันไม่หายคืออาการอยากของดิบ

คือแกเป็นอย่างนั้นอยู่คือปีกว่าเลย
นั่งกินข้าวอยู่อย่างเงี้ย แกจะเดินไปตู้เย็นแล้วก็ คือไปหยิบกินเฉยๆอะ
คือในตู้ต้องมีของดิบอยู่ในนั้นตลอด
มันคนละอารมณ์กับคนชอบกินซอยจุนะต้องบอกไว้ก่อน

คือคนละอย่างกันแต่นี่คือมันเหมือนแบบพยายามสัญหามากินอยู่ตลอดเวลา
คือถ้าเป็นซอยจุคือมันเป็นเมนูไงพี่

แล้วเราทำให้มันสะอาดทำให้มันน่ากินแต่ว่าอันนี้คือ

ใช่หยิบมาจากถุงเลย ทั้งคาวทั้งคือมันก็ไม่ได้ล้างอะ
หรือบางทีเหมือนจะบ่นหิวหิวแล้วก็ให้เจนไปทำกับข้าวให้กินบอกเมนูบอกทุกอย่างอืม
กินเข้าไปแล้วเหมือนไม่ถูกใจ ก็เดินไปทำเอง
จนเป็นอยู่อย่างนี้ กระทั่งเมื่อช่วงปีหก
ก่อนก่อนโควิดช่วงก่อนโควิด

กลับบ้านไปเจอกับพ่อกับแม่
พ่อกับแม่ก็เลยเหมือนทำกับข้าวให้กิน ครับ
หลังจากมื้อนั้นมา อาการแปลกทั้งหมดหายไปหมดเลย

อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจว่าแกจะทำยังไงแต่ว่า

เท่าที่รู้จากเจนคือหลังจากมื้อกับข้าวมื้อนั้นก็คือ
อาการแปลกทั้งหมดหาย
รวมไปถึงอาการเกรี้ยวกราดที่มี

แล้วผู้ชายคนนั้นยังได้ทราบข่าวเขาไหม?

ต่างคนต่างไปเลยครับเพราะว่าเท่าที่ผมตามเรื่องอะอืม
ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ลูกค้านะพี่
ผู้ชายคนนี้ จะถามอยู่พอดีว่าพี่สาวเราไปเจอผู้ชายคนนี้ได้ยังไง
ก็คือแกเป็นฝ่ายขายใช่ไหมพี่
ตอนนั้นก็ไปเที่ยวไปเที่ยวกัน ครับ ที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ครับ
แล้วผู้ชายคนนี้เป็นคนขับรถ

แล้วที่ผมถามคือผู้ชายคนนี้จะเข้ามาในจะเข้ามาในวงที่เขาคุยกันอยู่ตลอดเลย
จะเข้ามาชนแก้วบ้างขอดื่มขออะไรอย่างนี้
แล้วเหมือนเหมือนจะมีการป้อนอาหารป้อนอะไรให้กันอยู่เรื่อย
ด้วยความเมาอะมันต้องมีการดื่มการกิน
อันนี้ต้องบอกว่าไม่เกี่ยวกับอาชีพที่เขาบอกว่าเขาเป็นคนขับรถนะ

เพียงแต่ว่าสายงาน มันไม่ควรที่มาเจอกัน ใช่ครับ

แล้วความที่มันไม่ จะว่าไงดีมันไม่สอดคล้องกันเลยคือ อืม
แกเป็นถึงผู้จัดการฝ่ายขาย
ทั้งหน้าที่การงานทั้งทุกอย่างมันไม่ใช่เลย
กระทั่งหลังจากเหตุการณ์นั้นมันถึงมีอาการแปลกของแกเกิดขึ้น
แสดงว่าหลังจากที่เจอกันวันนั้นเนี่ยเขาคงมีการแลกไลน์กันไว้
อาจจะเป็นคืนนั้นหรือก่อนหรือหลังจากนั้นไม่รู้

แสดงว่าไอ้ตอนที่ถ้าสมมุติว่ามองเรื่องนี้พี่สาวโดนโดนทำของใส่
หรือโดนอะไรก็แล้วแต่น่าจะเป็นตอนที่เจอกันวันแรก

ที่มีการป้อนบางสิ่งบางอย่างให้กัน
หรืออาจจะเป็นการชงเครื่องดื่มให้ดื่มมันก็เป็นไปได้หมดถูก

แต่สิ่งหนึ่งที่คุณนิกเล่าเห็นภาพน่ากลัวเหมือนกันนะ
เปิดเข้าไปในห้องผู้ชายคนนึงแล้วมันมีโต๊ะหมู่ที่มันไม่ได้บูชาสิ่งดีอะ
แต่สิ่งที่ ที่คุณนิกเตรียมไปนี่ก็แสบสันเหมือนกันนะเอาจริงๆ

คือรู้เลยไหมว่าไอ้ของพวกนี้มันสามารถ มันสามารถทำลาย คุณสายมนต์ดำได้บางอย่าง
แต่ก็มีบางอย่างที่ถ้าเอาสิ่งนี้ไปแปะไปโดนไปเสริมมันก็เพิ่มให้เหมือนกัน
เช่นถ้าเขาบูชาพวกอันนี้เคยได้ยินได้ฟังมานะ
อีเป๋อ ไอ้งั่งพวกนี้กินอย่างนี้โดยเฉพาะต้องแบบสังเวยด้วยพวกนี้โดยเฉพาะเลย
ไม่คือไอ้เนี่ยผมพอรู้อยู่เพราะผมก็ ผมก็ฟัง เขาเล่ามาเยอะเหมือนกัน ผมก็ อ่า อ่า อืม

ใช่มันไม่ใช่เพราะว่าอย่างไอ้งั่งมันจะเป็นเหมือนสำลิดนะครับ
ตัวประมาณแค่นี้ ใช่ใช่คล้ายดูเผินคนไม่รู้เหมือนพระ
เหมือนพระ แต่ว่าอันนี้คือมีแต่ขนาดอย่างนี้เลยคือตุ๊กตาเลย บางตัวตัวใหญ่มาก
แสดงว่าคนคนนี้ ต้องมีอาจารย์ ต้องมีคนที่สอนเรื่องพวกนี้ให้เขา
เขาคงไม่ได้ทำร่ำเรียนเองผมว่านะ

ค่าร่ำเรียนเองเขาจะต้องไปหาเงิน
ใช่ครับแล้วเขาต้องเซฟกว่านี้ด้วย
แล้วตอนที่ไปคือเขาไม่คิดสู้เลยนะพี่
เขาเจอเขาเจอคุณนิกเข้าไปเขาก็คงไม่สู้หรอกทั้งที่ผม
จริงโอ้โหไปไปด้วยอารมณ์อย่างนั้นคือผมว่าเขาตกใจ
ตกใจแล้วไม่ทันตั้งตัวทำอะไรไม่ถูก
แล้วมีดไปจ่อแล้วอะผมว่าใครจะสู้
หลังจากที่พี่สาวได้กินอาหารของคุณพ่อคุณแม่เข้าไป

เนี่ยอย่างที่เราเคยได้ยินได้ฟังว่าไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะ
พระในบ้านพระอรหันต์ในบ้านจะช่วยได้
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่า พ่อแม่ของพี่สาวคุณนิกอะ

แต่เท่าที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาส่วนมากก็จะเป็น

ซึ่งมันอาจจะทำให้พวกนี้มันคลายลงได้ ถูกไหม
นี่คือเรื่องราวของพี่สาวที่เปลี่ยนไป น่ากลัวเหมือนกันนะ
กับเรื่องของการทำของใส่คุณสัยมนต์ดำ
แล้วเรื่องพวกนี้เราก็ได้ยินได้ฟังกันอยู่เรื่อยไม่รู้จบ
แต่เรื่องราวเหล่านี้มันก็ยังมีให้เราฟังอยู่บ่อย
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือคนที่เขาหาทางลัดแบบนี้ เริ่มเยอะขึ้น
ถูกไหมเวลาจะชอบใครสักคนนึงหรือว่าอยากจะได้อะไรสักอย่างหนึ่ง
ไม่ต้องใช้ความสามารถตัวเองแล้วอะ หาทางด้านนี้เลย
แล้วเดี๋ยวนี้มีขายกันในแบบออนไลน์กันเยอะมากเลยนะ
พวกเสน่ห์น้ำมันพลายไอ้ตุ๊กตามัดอย่างนี้
มีขายกันในออนไลน์จริง ซึ่งแต่ละคนก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มีครับ
การที่เขาไปซื้อมาแล้วเอามาใช้มันจะใช้ได้ผลมากน้อยขนาดไหน
แต่ทั้งหมดเลยมันคือ มันมีแต่ความเสียอันดับแรกคือเสียเงินก่อน
เสียเงินโดนหลอกนะอันดับที่สองคือมันจะค่อยเสียเสียตัวตนของเราไป
อันดับที่สามคือมันจะเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามี
ผลสุดท้ายไอ้ของเหล่านั้นหรือว่าที่เราเรียกว่าบาปกรรม
มันก็จะย้อนกลับมาเข้าตัวคนทำคนทำอะไรไว้ก็ต้องได้อย่างนั้น

นั่นคือเรื่องราวของพี่สาวที่เปลี่ยนไป
โอเคคุณนิกขอบคุณมากครับที่วันนี้มาเล่าเรื่องให้พวกเราชาวสถานี

แล้วก็เหมือนเดิมฝากไปถึงคุณผู้ชมนะครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์
ลักษณะแบบนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องผีก็ได้นะครับ
เป็นเรื่องลี้ลับเรื่องคุณสัยมนต์ดำเรื่องแปลกเรื่องเหนือธรรมชาติ
และสัปดาห์หน้าเราก็จะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
สี่ทุ่มห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับและสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญของเรานั้นจะเป็นใครพลาดไม่ได้ครับสำหรับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาครับพวกเราชาวสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอเจอกันวันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับพี่แจ๊คครับ